ตำรวจเนี่ยพยายามโบกให้เลี้ยวอะครับ แต่ว่าในภาพเนี่ย ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นจะอยู่ค่อนข้างไกลคือมองเนี่ยแทบไม่เห็น
นี่ก็เป็นคลิปที่ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเนี่ยโพสต์เอาไว้นะครับก็เนี่ยก็บอกว่าเจอตำรวจพูดจาแบบนี้เนี่ยนะฮะนั่งล้วงกันอยู่หรือไงทำอะไรอยู่ร้องเรียนได้ที่ไหนบ้างนะครับแล้วก็อธิบายลำดับเหตุการณ์ก่อน

นั้นนะครับแล้วก็ตั้งคำถามนะว่าคำพูดแบบนี้เนี่ยโอ้โหออกมาจากปากของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ค่อนข้างไกลมากก่อนจะเดินมาหานะครับคือทางตำรวจครับ
คุณผู้ชมต้องการจะโบกให้รถเลี้ยวซ้ายนะฮะแต่ว่าคือจุดที่อยู่
มันก็ค่อนข้างไกลนะครับ ถ้ามองว่าแยกนี้
ถ้าจะเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดเนี่ยติดป้ายไปเลยไหมว่าเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด

ผมยืนโบกอยู่ฝั่งนู้นเป็นชั่วโมงแล้วซึ่งคนขับรถไม่เห็นนะ
คือจากในคลิปเขาก็บอกว่าดูมันมันเห็นแทบไม่เห็น เขาอยู่ตรงนี้
เพราะว่าเขาติดไฟแดงเมื่อกี้ที่เขาบอกตำรวจใช่ไหม อ่าใช่นะครับ
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะฮะอันนี้คือเรื่องของการปฏิบัติงาน
ประเด็นที่สองครับการคุกคามทางเพศคำพูดที่ใช้กับประชาชน
มันเป็นการกระทำที่คิดว่าอยู่นอกเหนือขอบเขตของการปฏิบัติหน้าที่นะฮะ
ลักษณะคือเหมือนกับใช้อารมณ์นะครับใช้ทัศนคติส่วนตัว
พูดในเชิงดูถูกเหยียดหยามครับอยากให้ปรับปรุง
ในส่วนของการปฏิบัติงานนะฮะมีเสียงสัมภาษณ์คุณพิมชนกครับ
จริงอยากฝากถึงถึง ตำรวจทุกท่านนะคะ
อยากให้ไม่มีอคติไม่มี bias กับประชาชน
ไม่ว่าจะด้วยเพศสภาพรูปร่างหน้าตา อะไรก็ตาม
ฐานะการศึกษาคือยุคนี้แล้วอะเราไม่ควรมีอคติด้านนี้กับใคร
จริงไม่ใช่กับตำรวจคือทุกคนเราในฐานะมนุษย์ด้วยกันเองนะคะ
เราจะไม่พูดคำอะไรอย่างเงี้ยใส่ใส่กันแล้วอีกต่อไป
คือไม่ไม่ควรเลยจริงๆค่ะ เนี่ยนะครับ ค่ะ
โดยเฉพาะที่คุณพิมชโนพูดมันคือประเด็นที่สองนะ
ในเรื่องของคำพูดที่ใช้นะครับ
ก็เกือบจะผ่านกันไปแล้วเชียวนะคะ แต่ว่า มีประโยคนี้มา ใช่ ใช่ ประโยค สุดท้ายแหละนั่นแหละ